เรื่องนี้ดีกว่าของแท้แน่นอนไม่ใช่มายานะคะ
ระวังนะคะปัญหาเศรษฐกิจมันจะกลายเป็นปัญหาสังคมในที่สุด
เพราะเจ้าหน้าที่หรือว่าคนที่เกี่ยวข้องมองปัญหาไม่เป็นปัญหา
ราคาสินค้าพุ่งสูงขึ้นโดยเฉพาะเส้นมะละกอต่าง
แม่ค้าบอกว่ายังไงรู้ไหมฮะที่ดิฉันบอกว่า

เพราะแม่ค้าบอกว่าถ้าเกิดว่ามะละกอมะละกอเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นวัตถุดิบของส้มตำเนี่ย

อันนี้คือคือพี่เดือดร้อนเพราะพี่ไม่ได้ทาน
แต่ตัวเขาเองเดือดร้อนเพราะไม่มีรายรับไม่มีรายได้
แปลว่าอะไรลักวิ่งชิงปล้นดัชนีพวกนี้มันจะสูงขึ้นหรือเปล่า
ไม่แน่ใจนะคะมันจะกลายเป็นปัญหาสังคมตามมาไหม

นี่ไงก๊อฟนะคะไปค่ะคุณผู้ชมที่ตลาดบ้านกอกตำบลบ้านเป็ดอำเภอเมืองขอนแก่นนะคะ
คือแม่ค้าท่านนี้ท่านบอกว่าตอนนี้ราคามะละกอเอานะถุงสิบกิโลกรัมอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยแปดสิบ บาท
ราคานี้ลดมาแล้วนะคะลดจากช่วงปีใหม่ตอนนั้นอยู่สามร้อยบาทต่อถุงสิบกิโลกรัม
พันดำเนินถุง สิบ กิโลกรัมอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบ บาท ส่วนพันธุ์อื่นเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ บาท
รู้ไหมคะว่าเปรียบเทียบจากช่วงเดียวกันของปีก่อนเวลาเปรียบเทียบดัชนีสินค้าเกษตรเนี่ย
ต้องเปรียบเทียบกับปีก่อนนะคะช่วงเดียวกัน ตอนนี้ ปีก่อนราคาอยู่ที่ถุง สิบ กิโลกรัมนะ ครับ
บาท สี่ถึงห้า เท่าตัวตอนนี้ราคาอยู่ที่กิโลกรัมเอ่อสิบกิโลอยู่ที่สองร้อยแปดสิบบาทนะคะ เฮ้ยมันหลายเท่าตัวมากเลยนะ
ละมุดคำวัดอายุหกสิบห้าปีเสื้อแดงนี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะท่านบอกว่า
ท่านเนี่ยเป็นเจ้าของร้านส้มตำตะแอปนะคะเปิดขายมากว่า ยี่สิบ ปี ราคามะละกอตอนนี้แพงมาก
แต่ทางร้านก็ยังตรึงราคาขายไว้นะคะจานละ สี่สิบถึงหกสิบ บาทเหมือนเดิม
เพราะขึ้นราคาไปก็กลัวว่าลูกค้าจะหายคิดว่าถ้าเกิดว่าราคามันแพงแบบนี้อยู่ไม่ได้หรอกค่ะนะคะ
แต่ท่านส่วนหนึ่งเนี่ยคุณป้าละมุนเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านก็เข้าใจว่าที่ราคามะละกอมันแพงเนี่ย
เพราะค่าน้ำมันมันขึ้นค่าขนส่งมันก็ขึ้นนะคะ
มะละกอเนี่ยรู้ ไหมคะว่า ขอนแก่น เนี่ยเขาขายเนี่ยเขาเอามะละกอมาจากที่ไหนอันนี้คือสิบโลหน่อย
มาจากนครปฐมมาจากราชบุรีกว่าจะไปถึงขอนแก่นนะคะก็ต้องใช้เวลานะคะ
คือถ้าเกิดว่าราคามันดันขึ้นไปสูงกว่านี้ก็คงรับภาระไม่ไหวแล้วนะคะ
ก็คงต้องอาจจะปรับขึ้นราคาส้มตำนะคะ
อะท่านแรกผ่านไปท่านที่สองค่ะคุณสมจิตเปรมศรีมานะคะ
เป็นแม่ค้าขายส้มตำเช่นเดียวกันนี่ท่านนี้นะคะท่านบอกว่า
ตอนนี้นะยืนยันว่ายังไม่ปรับราคาส้มตำเพราะก็เป็นห่วงลูกค้า
ส้มตำนี่คืออาหารประจำชาติของเราเลยนะคะโดยเฉพาะสาว
แต่คุณสมจิตบอกว่าถ้าราคาเส้นมะละกอมันแพงกว่านี้
มีทางเดียวคือต้องปรับราคาขึ้นหรือไม่ก็เลิกขายไปเลย
อยากให้รัฐบาลช่วยคุมราคาสินค้าหน่อย
คุณรู้ไหมวัตถุดิบในครกที่ซัดซัดใส่เข้าไปขึ้นทุกอย่างเลย แพงหมดค่ะ แพงหมด อืม นี่ก็ขายราคาเก่าเด้
ก็ไม่ได้ขึ้นเลยลูกขายต่ำกับต่ำขายราคาเก่าบ่ขึ้น
เขาบ่ขึ้นเด้ แต่บอกคงขึ้นแต่สร้างเขาก็ขายราคาเก่า
แล้วที่มันเจ็บปวด

คือคนที่ต้องดูแลประชาชนมองปัญหาไม่เป็นปัญหา

ท่านบอกว่าให้มองในแง่ดีของแพงเพราะคนซื้อเยอะ

ไม่ไม่ใช่อย่างนั้น
เพราะว่าเบื้องต้นเขาคาดกันว่ามันแพงจากเรื่องของราคาน้ำมัน
ต้นทุนก็เลยแพงขึ้นอะไรอย่างนี้นะฮะราคาก็เลยปรับตัวสูงขึ้นไป
แต่ว่าต้องแก้ไขเพราะสุดท้ายมันจะเป็นการผลักภาระให้กับประชาชน
แม่ค้าขายส้มตำที่ชนบุรีเขาบอกว่าเขาเตรียมจะปรับขึ้นราคาส้มตำแล้ว
นั่นหมายความว่าภาระมันตกกับพวกเราคนไปซื้อส้มตำ
เราต้องควักกระเป๋าเงินเพิ่มขึ้นก็เลยพูดเหมือนที่แม่ค้าที่ขอนแก่น
รัฐบาลคุณต้องลงมาดูได้แล้วคุณต้องแก้ปัญหานี้
มันคือเรื่องของปากท้องอย่างหมูแพงคนก็บอกว่า
ถ้าเกิดหมูแพงไปกินไก่ไปกินปลาสิแล้วถ้าส้มตำแพงเราจะกินอะไรอะ
มันเป็นอาหารทดแทนแล้วอะไรจะทดแทนส้มตำได้
เพราะว่ามันก็เป็นเมนูหลักอย่างนี้ส้มตำ

ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปสำรวจราคาส้มตำที่ร้านส้มตำป้าเพียรนะฮะ
อยู่ที่ถนนศรีมราชานครอำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรีครับ
เจ้าของร้านคือคุณรัตนาพันธ์
เจ้าของร้านบอกว่าตอนนี้ต้นทุนมันแพงทุกอย่างเลยเราพูดกันทุกวัน

ถุงหนึ่งมันสิบกิโลนะฮะมันก็แพงเยอะจังเลย
ตอนนี้ก็ได้แต่ประคับประคองราคาส้มตำขายราคาเดิมไปก่อน
เพราะถ้าขึ้นตอนนี้แน่นอนลูกค้าไม่กินก็เสียลูกค้าเสียรายได้
แต่ว่าต้องแจ้งลูกค้าประจำว่าตอนนี้มะละกอแพงนะ
ถ้าเกิดป้าไม่ไหวป้าจะขอขึ้นนะบางคนก็รับได้บางคนก็โอเคก็เห็นใจกันไป
แม่ค้าฝากวิงวอนไปถึงรัฐบาลคุมราคาสินค้าให้มันปกติหน่อย
สมเหตุสมผลหน่อยพ่อค้าแม่ค้ารากย่าเนี่ยมันแบกรับกันอยู่มันจะไม่ไหวอยู่แล้ว
รายใหญ่เขาไหวโอเคแหละเขารายใหญ่เขามีเงินไง
แต่แม่ค้าใช้คำว่าแม่ค้ารากย่าอย่างที่เนี่ยรถคงรถเข็นเนี่ยมันไม่ไหวแล้ว
ต้นทุนมันเยอะและกำไรมันน้อยถ้าเกิดว่าราคาวัตถุดิบมันสูงขึ้นทุกอย่างแบบนี้เรื่อย
สุดท้ายก็ต้องปรับราคาและผลกระทบมันก็ตกอยู่กับพี่น้องประชาชนคนเดินถนนที่กินส้มตำกันนี่แหละ
รู้แล้วส้มตำแพงทานอะไรแทน อะไร
มาม่าไงคุณจุลินบอกว่าราคาไม่ขึ้น อ๋อเออเออช่วยเราได้เหมือนกัน
ค่ะ ผลงานชิ้นโบแดงคือบะหมี่ไม่ขึ้นราคา มาม่าไม่ขึ้นราคา
มันแพงทุกอย่างจริงๆนะนี่แพงยันมะละกอยันส้มตำแล้วนะครับ